เขาว่ากันว่าปีหน้าคุณผู้ชมจะจ่ายค่าไฟน้อยลง
เพราะว่าต้นทุนการผลิตไฟฟ้ามันถูกลง
แล้วก็มีพลังงานทางเลือกให้เราเลือกใช้เพิ่มมากขึ้นนะครับ
เรื่องนี้ออกมาเปิดเผยจากประหลัดกระทรวงพลังงานครับ
คุณกุฤษสมบัติสิรินะฮะบอกว่า
ฉบับใหม่ระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง
โดยระบุว่าในปีหน้าประชาชนจะใช้ไฟราคาเฉลี่ยถูกลงกว่าเดิม
โดยราคาไฟฟ้าตลอดทั้งแผนเฉลี่ยอยู่ที่ สามบาทห้าสิบเจ็ด สตางค์ต่อหน่วย
จากปัจจุบัน ห้า บาทต่อหน่วย ก็ถูกลงบาทกว่าๆนะครับ
จากว่าการผลิตไฟฟ้าในช่วงระยะเวลาดังกล่าวนั้นมีทางเลือกเชื้อเพลิงให้หลากหลายมากขึ้น โดยเฉพาะพลังงานทดแทนนะครับ จากเดิมที่เชื้อเพลิงส่วนใหญ่ก็จะเป็นฟอสซิล
แล้วก็เช่นก๊าซธรรมชาติเหลวน้ำมันเตาน้ำมันดีเซลฐานหินเป็นต้น
ตอนนี้ก็ไปเป็นพลังงานทดแทนเป็นพลังงานหมุนเวียนเพิ่มมากขึ้นด้วย
คาดว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กำลังการผลิตไฟฟ้าจะพอดีกับความต้องการใช้
หลังจากนั้นเนี่ยการผลิตจะต่ำลงกว่าความต้องการนะฮะโดยในช่วงปลายแผน
ก็คือปี สองพันห้าร้อยแปดสิบ ความต้องการใช้ไฟจะมากกว่า ห้าหมื่น เมกะวัตต์
ดังนั้นเนี่ยก็ต้องมีการจัดสรรโรงไฟฟ้าเพิ่มเติมเพื่อเข้ามาในระบบ
โดยจะพิจารณาความสามารถการลงทุนในการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเป็นหลักก่อนเอกชน
ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะมาแจ้งให้ทราบว่าปีหน้าเราจะใช้ไฟกันถูกลง
แต่ว่าก็ต้องใช้ไฟกันอย่างประหยัดด้วย ใช่